ญาติโยมตกอกตกใจกลางดึกนะ
เจอพระอุ้มบาปมาเดินแบบนี้
ก็ถามท่านนี่ไม่ใช่เวลาในการบินทบาทนะ

กี่รูปเนี่ยแปดรูป เนรด้วยอะ
เออนะฮะกลายเป็นประเด็นว่าพระถูกไล่ออกจากวัด
เหรอคะ เออแล้วเป็นคำสั่งไล่เลยนะ
คุณแล้วในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้เนี่ยนะทั้งพระทั้งเนรทั้งเด็กวัดเนี่ยนะ
ครับเนี่ยเนรน้ำตาคลอเลยนะ
บอกไม่มีที่อยู่เลยต้องออกมาเดินกลางดึกกลางดื่นแบบนี้

นี่หอบสัมภาระพัดลมพัดลมยังต้องเอามาเลย
นะฮะแล้วก็มีเด็กวัดคอยเดินตามอีกหนึ่งคนนะครับ
นี่ฮะชาวบ้านนะฮะพบพระแล้วก็เนรเดินขบวน
ฮิ้วสัมภาระส่วนตัวอุ้มบาดถือพัดลม
ตามถนนสายสามศูนย์สี่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า

งงสิฮะว่าพระถ้ามาเดินทำไมกลางดึกแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านรีบเข้าไปสอบถามเลยนะครับ
ว่ากลางดึกช่วงเข้าพรรษาทำไมพวกท่านถึงมาอยู่แบบนี้

ก่อนจะรู้ว่าทั้งหมดถูกเจ้าอาวาสวัด
ขับพ้นจากวัดเป็นการด่วนคุณ

ธรรมดาเราเห็นได้ยินข่าวคนถูกไล่ออกจากบ้านใช่ไหม

แต่คราวนี้พระถูกไล่ออกจากวัดนะครับ
ฟังเสียงของพระรูปหนึ่งกันหน่อย
ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานะฮะ

คือไม่ได้พูดอะไรเลยคุณโยม
คือเหมือนพระรูปนี้เคยมีประวัติด้วยคุณโยม

แล้วท่านเคยเป็นพระผู้ใหญ่มาด้วย

แทนที่จะตรวจถามเราว่าเราเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ไม่

คือท่านทำเอกสารให้เราย้ายวัดอย่างเดียว เนี่ยฮะ

แล้วก็พระทุกรูปที่เดินออกมาอยู่กลางดึกกลางดื่นแบบนี้
บอกว่าเคยร้องเรียนท่านเจ้าอาวาสไป

เรื่องมันกลับเข้าตัวพวกท่าน
ก็คือพวกท่านดันถูกไล่ออกจากวัดนะครับ

แล้วก็คุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
คือพระวายุสันติธรโมที่ให้สัมภาษณ์กับเรา

ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเขาหินซ้อนนี่แหละ
เพราะว่าเจ้าอาวาสแจ้งให้ทุกรูปออกจากสำนักสงฆ์ให้หมด
ภายในเที่ยงของวันนี้คุณ
ก่อนหน้านี้พระลูกวัดเคยรวมตัวกันร้องเรียน
ไปถึงเจ้าคณะอำเภอให้ตรวจสอบเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์แห่งนี้
กรณีเงินทำบุญทอดกระถิ่นสามแสนบาท

นี่แหละใช่ไหมคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด
และอีกเรื่องหนึ่งคุณ เขาบอกเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ เรื่องอะไร
ออกจากสำนักสงฆ์ไป เจ็ดถึงแปด เดือน

พระทุกรูปก็เลยร้องเรียนสิว่า

และเรื่องเงินตั้งหลายแสนเงินบุญเอาไปไหน
กระทั่งบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าอาวาสกลับมาที่สำนักสงฆ์
พร้อมกับแสดงหนังสือรับรองจากทางคณะเจ้าคณะตำบล
ที่บอกว่าเจ้าอาวาสสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้
แต่ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตำรวจมาด้วย
เอาตำรวจมากดดันให้พระที่เราเห็นในจอ

หากไม่ยอมออกจากวัดต้องถูกดำเนินคดีฐานบุกรุก
ทีนี้พระทุกรูปก็เลยตัดสินใจออกมาทันที

คุณแล้วสรุปเดี๋ยวเมื่อคืนนี้จะจำวัดกันยังไง

ใช่ค่ะคือไม่ได้จำวัดแล้วนะฮะ

พระเนรทั้งหมดไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมเมื่อคืน
ไปพักอยู่สาราแห่งหนึ่งที่ตลาดเขาหินซ้อน
คือเอาง่ายต้องมาจำวัดหรือว่ามานอนนอนที่สารา ใช่แบบนี้นะฮะ
จำวัดต่างตำบลที่ประสานได้แล้วว่าจะเป็นวัดไหนนะครับ
ส่วนกรณีการตรวจสอบเจ้าอาวาสปมเงินกระถิ่น
ยังเดินหน้าต่อเพื่อความถูกต้อง
คือพระที่ถูกไล่ออกมาให้สัมภาษณ์อีกอย่าง
บอกว่าเอาเรื่องนี้นะไปร้องต่อเจ้าคณะตำบล
ปรากฏคือพระท่านพูดแบบนี้เลย
เจ้าคณะตำบลก็เข้าข้างเจ้าอาวาส
ก็เขาถึงมีหนังสือจากเจ้าคณะตำบลมาไง
เจ้าอาวาสเหมือนกับให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้
พวกเราร้องเรียนอะไรไปเนี่ยโอ้โหเจ้าคณะตำบลไม่ตรวจสอบเลย
คุณผู้ชมเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบต่อนะ
ว่าความคืบหน้ากรณีนี้มันเป็นอย่างไร
ทั้งกรณีที่พระกับเนรทั้งแปดเก้ารูป
ถูกไล่ออกมาจากวัดแล้วจะไปอยู่ที่ไหนต่อ
รวมถึงเรื่องของการตรวจสอบเจ้าอาวาสด้วยนะครับ ค่ะ